สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
หรือว่าโรคโควิดสิบเก้าที่ไทย

ส่วนทั่วโลกนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุ แปดหมื่น รายแล้ว
โดยที่อิราณมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ที่ติดโควิดสิบเก้าด้วย

นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
พบผู้ป่วยในไทยเพิ่มสองราย
รายที่หนึ่งเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพแม่บ้าน
ตรวจพบปอดอักเสบที่หาสาเหตุไม่ได้

เดินทางกลับมาจากประเทศจีน
รายที่สองเป็นชายไทยอายุยี่สิบเก้าปี
อาชีพทำงานสัมผัสใกล้ชิดนักท่องเที่ยวชาวจีน
และมีผู้ป่วยที่หายเป็นปกติ
สามารถกลับบ้านได้อีกหนึ่งรายที่จังหวัดกะบี่
เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งนักท่องเที่ยวรายนี้ได้เดินทางเข้าประเทศไทย
ก่อนที่ประเทศจีนจะปิดสนามบินอูฮัน
ในตอนนี้มีผู้ป่วยทั่วโลกเพิ่มขึ้นจนทะลุ แปดหมื่น รายแล้ว
และมีผู้เสียชีวิต สองพันเจ็ดร้อยหก ศพ
โดยเป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในจีนแผ่นดินใหญ่

รองลงมาคือเกาหลีใต้ที่มีผู้ป่วยใกล้ หนึ่งพัน รายแล้ว
ส่วนในไทยจากที่วันนี้พบผู้ป่วยเพิ่มสองราย
ทำให้มีผู้ป่วยในไทย สามสิบเจ็ด ราย
สถานการณ์ในจีนแผ่นดินใหญ่แม้จะมีรายงานผู้ป่วยหายดี
กลับบ้านได้กว่า สองหมื่น ราย
ถือว่ามากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่พบ เจ็ด วันติดต่อกัน
ขณะเดียวกันความพยายามในการพัฒนายาต้านโรคโควิด สิบเก้า

เริ่มมียาหลายขนานที่แพทย์เห็นแววว่าอาจช่วยรักษาโรคได้
แต่ในเมืองต้นต่อของการแพร่ระบาดอย่างเมืองอูฮัน
ก็ยังดูเหมือนจะยังไม่ดีขึ้น
หลังจากเมื่อวานนี้ทางการจีนประกาศเปิดเมืองให้ชาวต่างชาติ

แต่ก็ทำได้ไม่นานจำเป็นต้องปิดเมืองอีกรอบ
ส่วนที่เกาหลีใต้วันนี้ในมูลแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้
เดินทางไปยังเมืองแทกูด้วยตัวเอง
เพื่อตรวจการสกัดการแพร่ระบาดในเมือง
ซึ่งถือเป็นต้นต่อการแพร่ระบาดในประเทศ
ขณะที่ผู้โดยสารจากเกาหลีใต้ที่เดินทางไปอิสราเอล
แต่ถูกอิสราเอลปฏิเสธเข้าประเทศ
ตอนนี้เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้ว
ในตอนนี้มาตรการที่นานาชาติใช้สกัดโรค

ซึ่งพบผู้ป่วยแล้วเกือบหนึ่งร้อยราย
และมีผู้เสียชีวิต สิบห้า ศพ
ที่ชายแดนของอิราณติดกับปากีสถาน
ทางการปากีสถานได้ปิดพรมแดนจุดสำคัญ
ไม่ให้คนจากอิราณข้ามพรมแดนมาแล้ว
ส่วนคนที่กลับมาก่อนปิดพรมแดนประมาณหนึ่งร้อยคน
ถูกสั่งให้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ขณะที่หลายประเทศโดยเฉพาะในตะวันออกกลางเริ่มขยับ
ด้วยการห้ามพลเมืองเข้าออกประเทศอิราณ
ขณะที่วันนี้มีข่าวเศร้าอีกข่าวในอิราณ
เป็นข่าวของนายอิรัตอาริชี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอิราณ
ที่ประกาศผ่านทวิตเตอร์ยืนยันว่า
เขาป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
อดคล้องกับการยืนยันจากโฆษกระทรวงสาธารณสุขอิราณ
ที่ระบุว่าขณะนี้รัฐมนตรีช่วย
สาธารณสุขถูกกักตัวอยู่
ที่ผ่านมานายอิรัตอาริชีเป็นผู้ให้ข่าว
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเ

จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน